เป็นสิ่งที่น่าสำหรับคนอื่นหรือเป็นสิ่งที่น่าสำหรับคนเดียว
ถูกทับถมด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของผู้รักประชาธิปไตยทั้งนั้น
เพราะก็จะต้องต่อสู้ ให้ชนะให้มัน
จบในรุ่นเราใช่ไหม ใครคิดว่าตัวเองเริ่มอู้แล้วยกมือขึ้น ดันเวทีไปเรื่อยๆนะคะเริ่ม
เรานัดกันตอนกี่โมงนะ มาแล้ว
หารกล้าออกมาแล้วเราก็จะไปด้วยกันไม่ต้องสัญญาด้วย
ไปดูเถอะพอกลับไปเนี่ยรับรองมันจะมี
เข้าสู่การฟังดนตรีนะคะ
ช่วงที่รอเพื่อนๆเรากำลัง